ตุ๊กแก
พี่น่ากลัว ผีอีก เออ อันนี้น่ากลัวกว่าผีอีก แล้วหมาก็เห่าส่งกับตุ๊กแก
แต่ตุ๊กแกอยู่ตรงเนี้ยตอนแรกหนูคิดว่ามันเห่าตุ๊กแก
มันเห่าแล้วมันขู่ไปทางนี้ เฮ้ย ตรงนี้เป็นแบบเป็นพัดลมที่แบบเป็นพัดลมติดฝาแล้วก็หมุนอย่างเงี้ยครับแต่ไม่ได้

นี่ก็จะเป็นแบบปึกปึกอีมุกก็เห่าเห่าเห่าเห่าเห่าเห่าเห่า
แล้วสักพักนึงอีกคนที่เห็นฉุยฉายก็เห็นว่ามีคนน่ะนั่ง
อยู่ตรงที่มันกึกเพราะว่าหัวดันอยู่
คือช่วงหลังจากที่พี่นนท์เข้าไปนอนผมกับแฟนออกไปเดินชิวกัน
นี่ก็หันว่าโทษนะตีสองครึ่ง เดินไปไหนหนู
นางก็บอกว่าเออก็เดินชิวน่ะแล้วสักพักนึงกำลังจะเดินกลับมาที่ห้อง
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดขาวยืนอยู่แบบนี้หันไปหันไปทางภูเขา
สักพักนึงเหมือนแบบเหมือนเขาคงรู้ตัวว่ามีคนมองอย่างเงี้ยเขาก็โดดลงน้ำไปเลย ว้าย
ถ้าไปจังหวัดจังหวัดนี้ ห้ามใส่ชุด กิโมโน
คือมันมีพี่หนูคนนึงที่เขาไปจัดทริปเกี่ยวกับพวกเอ่อ outing และเป็นธีมญี่ปุ่น
ผู้หญิงทุกคนใส่กิโมโนหมด
อยู่ก็มีทหารญี่ปุ่นเข้ามาเองโดยไม่มีไม่รู้ว่าเป็นใคร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเดิมครับ
ทุกคืนวันศุกร์สี่ทุ่มแบบนี้อย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวสยองขวัญสั่นประสาทไปพร้อมๆกันกับเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลที่ YouTube ไทยรัฐของเราที่นี่
ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรายการดีๆอย่างสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ
และฝากคุณผู้ชมไว้ครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์สยองขวัญสั่นประสาทอย่าเก็บไว้คนเดียวครับ
และสถานีผีดุของเราค่ำคืนวันนี้ต้องบอกว่าพิเศษสุดจริงๆครับ
และความสนุกสนานมาฝากชาวสถานีผีดุอย่างแน่นอน
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมที่จะเจอกับเขาแล้ว
เราไปเจอกับเขาพร้อมกันเลยครับ
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมครับแขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในรายการสถานีผีดุของเรานั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อย

พี่ได้ข่าวมาว่านนท์ไม่เคยไปรายการผีไหนเลย

เพราะ เพราะที่มาที่เนี่ยรู้สึกว่าเราเป็นทั้งแฟนคลับพี่แจ็คด้วย

แล้วก็เราก็ติดตามสถานีผีดุของช่องไทยรัฐด้วย
เพราะเรารู้สึกว่าคือบางทีการที่เราฟังอย่างเดียวจากรายการของพี่แจ๊ค

แต่ถ้าสมมุติว่าเห็นหน้าคนเล่าแล้วก็เห็นปฏิกิริยาเขาว่าเขาขนลุกจริงหรือ
สิ่งที่เขาพบเจอมามันเป็นแบบนี้มันได้อรรถรสมากเลย
อะไรอย่างนี้เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราอยากมา

เห็นบอกว่าฟังเรื่องผีมานานแล้ว

พี่แจ๊คค่ายลูกเสือนี่คือหล่อนมากแล้ว
แล้วหนูคิดว่าค่ายลูกเสือนี้อาจจะเป็นค่ายลูกเสือที่หนูเคยไปด้วยซ้ำ

เพราะว่าค่ายนี้มีหุ่นหุ่นรูปปั้นใช่ไหม

เราก็เลยดูภาพเก่าที่คุณแม่เคยใส่อัลบั้มไว้อะไรอย่างนี้ครับ

แต่หมายถึงว่าบรรยากาศองค์รวมอะครับ

บ่อน้ำใหญ่เลยแล้วก็ มีศาลาข้างใช่ใช่
บ่อน้ำเล็ก เนี่ยเห็นไหมล่ะแล้วหลังจากนั้นหนูก็ฟังมาตลอด ติดตามตลอด
เพราะว่าคือเรารู้สึกว่าคือชีวิตของของหนูเนี่ย
จะชอบลิงก์กับเรื่องแบบนี้ซะบ่อยเพราะว่าเวลาเราไปทำงานต่างที่ต่างถิ่น
เราชอบเปลี่ยนโรงแรมเปลี่ยนที่เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่
แล้วเวลาหนูรู้สึกว่า พอเรารู้สึกว่าไปที่ไหนแล้วเรารู้สึกขนลุกอะ
เช่นมาที่นี่ ขนลุกแบบแปลกเลยอะโดยเฉพาะห้องน้ำอะ
คือแน่ อันนี้คือไม่ได้แบบมุกว่าขนลุกปวดท้องปวดท้องไม่ใช่
ตอนแรกทุกคนคิดว่าเป็นการมุกเหมือนแบบปวดอื้อปวดอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
คือขนลุกของเราเหมือนเป็นเซนต์ของเรามันจะตีขึ้นมาเลยว่าแปลกละ
ที่นี่น่าจะมีซัมติงที่ไม่ใช่แค่พวกเราอาจจะมีในส่วนของบรรพบุรุษบรรพบุใจของเรา
ที่มันเออเขาจะสิงสู่สิงเอออยู่ตามตามท้องตลาดหรือตามท้องที่ตามท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะเป็น feel แบบนี้

เพราะว่าล่าสุดไปถ่ายละคร ที่ป่าป่านึง
ซึ่งป่านี้จะเป็นป่าที่กองถ่ายจะชอบไปอยู่แล้ว
เลิกอีกทีหนึ่งประมาณสามสี่ทุ่ม แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่หนูไปถ่ายบนเรือนไทย
ซึ่งเป็นเรือนไทยที่เขาเซ็ตมาอืมแต่มันจะมีช่วงที่แบบสักพักนึง
อยู่อยู่ที่แบบไม่มีลมไม่มีอะไรเลยแต่ประตูหรือหน้าต่างมันก็ปิด
อ่า อ่าโดยที่ทีมงานที่คนเซ็ตพวกแบบอุปกรณ์ต่างๆไม่ได้อยู่ตรงนั้น
แล้วหันไปอุ้ยไม่ได้มีอะไรหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไม่ได้พูดให้ใครรู้สึกกลัวเพราะต้องทำงานกัน
หนูไปป่านั้นมาประมาณสี่คิวก็คือสี่ครั้ง
ก็จะรู้สึกแบบทุกครั้งมันจะรู้สึกขนลุก
ทุกครั้งมันจะรู้สึกว่าป่านี้เป็นป่าที่
ที่น่าจะมีสิ่งอะไร แน่ ที่มีอะไร
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นป่าที่กุฏิพระเนี่ยอยู่ตรงข้างหลังเลยอะครับ
หมายถึงว่าเป็นป่าที่เอาไว้ทุดง
เอาไว้ทุดงเอาไว้ทำแบบพวกปฏิบัติธรรมกรรมฐานของพระ
พระที่เขาแบบชอบเดินเดินป่ากันอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วหนูก็ไปมีโอกาสได้ไปคุย

เดินป่าคือลูกเสือเนาะคือในดูค่ายลูกเสือไงมันก็เลยลิงก์กันไปหมดเลยงงไปหมดแล้วกระเทย

มันกระอักกระอ่วนใจมันรู้สึกว่าแบบ

นี่แค่เริ่มต้นในการพูดคุยกันนะ
แสดงว่าตัวของนนเป็นคนมีเซนต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือก่อนหน้านี้จะพบเจอแค่แบบกลิ่น
ก็คือเบสิกทุกคนเจออาจจะเคยเจออาจจะเป็นกลิ่นอับกลิ่นอะไร
กลิ่นแล้วมาถึงก็จะเริ่มรู้สึกว่าแบบ มาเริ่มรู้สึก ลมผ่านไปมาหรืออะไรก็ตาม
แล้วหนักสุดคือเห็นเป็นตัวเป็นตนเลยคือที่กาญจนบุรีอันนั้นคือหนักสุดแล้ว
แต่เราก็ยังไม่เชื่อว่าอาจจะไม่ใช่เราดูหนังผีเราเสพสื่อพวกนี้เยอะ
เรารู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นมโนจิตมโนใจของเราหรือเปล่า
ที่มันอาจจะไม่ใช่แต่พอแต่พอทุกครั้งที่เวลาหนูทำบุญหนูกินมังสวิรัติ
หรือว่าสวดมนต์พระมหาจักรพรรดิหรือธรรมจักรเนี่ย
มาเอาเขาจะมาเอามาขอ แล้วแต้มบุญกูขอสักหน่อยกูทำไม่ได้เอาสักหนึ่งละกันขออะไร

ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับ

เพื่อแบบอีกสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะแบบ เผื่อไว้ก่อน
คือหนูยังไม่อยากเต็มร้อยหนูก็ไม่ได้อยากจะพบเจอเขาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ครับ
คือไม่อยากเต็มร้อยเดี๋ยวถ้าเต็มร้อยปุ๊บเขาอาจจะมาหาเยอะอะไรเงี้ยเพราะเรา

เอาล่ะใจคนนี้ก็อยากจะได้บุญ
ยายคนนี้ก็อยากจะไปพบเจอแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายที่พาร์ทเวย์ไปนานแล้ว
ยังไม่อาจจะไม่เต็มร้อยสักเก้าสิบพอนะครับเก้าสิบนะครับเก้า สิบ
เพราะฉะนั้นคำถามต่อไปที่ผมจะถามนนท์คือ
ถ้าพูดถึงเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับผีผมมีคะแนนให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
คำตอบมันมีอยู่แล้วสิเต็มร้อยว่าโลกนี้มีผี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ร้อยเชื่อสุดๆแล้วเราบวชมาแล้วเชื่อแน่
แล้วช่วงบวชเนี่ยเป็นช่วงที่แบบหนูไม่คิดไม่ฝันว่าหนูจะเจอเปรต
ช่วงบวชเลยคือพอเป็นพระใหม่นะครับเอ่อหลวงพ่อจะบอกว่าตู้ป่อเนอะ
คนเหนือหนูไปบวชที่เหนือ ตุ๊ปอจะบอกว่า พระใหม่เนี่ยเป็นเป็นที่แบบ
เป็นความเนื้อหอมของสรรพพวกแบบพวกแบบสัมภเวสีพวกเปรตพวกอะไรอย่างเงี้ย บุญเยอะ
เขาจะรู้สึกว่านี่แหละมันหอมหวานนี่มันคือสิ่งมันคือแบบชานมไข่มุกของเขาเลย
นึกออกปะหนูก็จะรู้สึกว่าเอาล่ะ หนูก็เกณฑ์ลุงพ่อเนรที่เป็นเนรที่บวชที่นั่นเป็นบวชเรียนประจำอยู่แล้วอะครับ
ไปนอนด้วยประมาณ เจ็ดแปด คน ใน โบสถ์ เจ็ดแปด คน ใน โบสถ์ที่เป็นผู้ชายในโบสถ์เข้าไปหมดเลย คุณเคน คุณ คุณเคนเนน ญาติเข้าไปนอนใน โบสถ์ คุณโน้น
ประมาณสามคืนนะครับเหมือนแบบเขาบอกว่าเป็นพระใหม่เนี่ยควรนอนในโบสถ์สามคืนเพื่อที่ว่าเออบางทีอาจจะมีสิ่งใดๆมารบกวนอะไรเงี้ยหนูก็นอน แล้วทุกอย่างก็ปิดทุกอย่างสนิทก็เปิดแค่พัดลมอะไรเงี้ย

มันก็แบบโอ้แต่พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปบินทบาทอะไรอย่างเงี้ย

พ่อก็บันเลงเพลงอยู่คลอกฟี่คลอก
บันเลงโอเปร่าใหญ่เลยพ่อไปเป็นเพื่อนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย

ชีเสร็จปุ๊บกลับเข้ามา

อยู่ก็เหมือนรู้สึกว่าฝนจะตกจะตกจะตกจะตกจะตกจะตก

เป็นคนที่มีคาถาอะไรของคนสมัยก่อนที่เขา

คือมันจะมีป้าคนหนึ่งที่

พวกพระเนี่ยครับที่มันบินทบาทมาอย่างนี้

คนนี้เป็นเปรตแล้วหมายถึงว่าด้วยดวงจิตเขา

เขาจะยังไม่ตายอะสุดท้ายแล้ว
เขาก็ต้องมาชดใช้กรรมในสิ่งที่เขาทำ

หลังจากที่ตายไปแล้ว ถึง จะเป็น เออ ใช่ หนูก็คิดหนูก็คิดแบบนั้นว่าหลังจากที่ตายไปแล้วต้องมาชดใช้กรรม

ใช่ครับคิดไม่ดีแล้วก็เอาของวัดมาเป็นของตัวเอง
ทำในสิ่งที่มันผิดสินหรืออะไรต่าง

อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะว่าวันนี้

มาอย่างเต็มเปี่ยมอย่างแน่นอนเพราะว่าแขกรับเชิญของเราไม่ธรรมดาเดี๋ยวเราค่อยมาลำดับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงชีวิตของนนท์ก็แล้วกัน วันนี้เรามาในธีมเซนส์แรงเซนส์หลอน เป็นคนมีเซนส์แน่นอนฮะคำว่ามีเซนส์เนี่ยมันต้องมีจุดเริ่มต้นก่อน รู้ตัวเองว่ามีเซนส์ตั้งแต่เมื่อไหร่ หมอดูบได้ครับพี่แจ๊ค ครับ หมอดู ร้อยเปอร์เซ็นต์คือ อก
คือเขาจะไม่ได้บอกว่าเราเป็น sense ดูเกี่ยวกับเรื่องผีนะเขาจะบอกว่าเราสามารถเชื่อ sense เราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่น สมมุติว่าหนูเจอพี่แจ็คแล้วหนูรู้สึกว่าพี่แจ็คดูเป็นคนที่แบบมาหวังผลประโยชน์กับเรา
รู้สึกว่าแวบแรกเนี่ยมันจะรู้เลยว่า
ไม่อยากไปตัดสินคนอื่นโดยที่เราไม่ได้รู้จักคนนี้มาก่อนอะไร เงี้ย ครับ
หลังจากที่พอเข้ามาทำงานเนี่ย
เกี่ยวกับบันเทิงพบเจอคนมากหน้าหลายตา
อะไรอย่างนี้ครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเซนต์นี้มันถูกต้อง
หรือตอนช่วงเรียนมัธยมหรือเรียนมหาลัยเนี่ย

ด้วยความที่เราเป็นคนตลกโปรกฮา

หนูจะเจอคนแปลกมากเช่น
เข้ามาพอรู้ว่าเราแบบ

ก็จะเข้ามาหาเราเพื่อหวังผลประโยชน์จากเรา

มึงอาจจะเลี้ยงข้าวกูมึงอาจจะดูแลกู
นั่งรถไปกับกูมีความสุขสบาย
หรืออะไรก็ตามแต่ในสิ่งที่เขาคิดนะครับ
เราก็แบบอ๋อโอเคสิ่งนี้แหละ

หนูลองทดสอบดูซิว่าหนูเจอคนนี้มา

แต่แบบพอเวลาเจอผู้คน

จะไม่ใช่คนอีกคนจะเป็นอีกคนนึงไปเลย
หมายถึงว่าจะดูพลีสหนูเป็นปกติ

ผิดปกติหนูก็เลยบอกเฮ้ย

แต่พอทำไมมีมือที่สามบุคคลที่สามเข้ามา
ดูแลกูดีมากเป็นภาพลักษณ์
ว่าแบบอ๋อดูแลคนนั้นคนนี้

Take care feel คนอื่น เป็นคนมีน้ำจิต
น้ำใจอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าอืม

แรกในการสแกนคน

ใช่ใช่ใช่ เห็นแวบแรกเอ้ยผมมีอาการคล้ายๆลักษณะ
เหมือนเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ตัดสินเขานะคะ
แต่หมายถึงว่าแวบนี้เราจะเอาเราจะคุยกับเขาได้ประมาณนี้

แต่ไม่ใช่ว่าเป็นคนดูดวงได้หรือว่าเป็นคนที่แบบโอ๊ยมโนจิตว่า
โอเคไอ้นี่จะถูกห้าตัวตรงตัวโต๊ดอย่างเงี้
ไม่ใช่ผู้พิเศษอย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นแต่หมายถึงว่า
จะเป็นเซนต์ที่เรารู้สึกว่าเหมือนเซนต์นี้มันมันมาเพื่อว่า
อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น โอเคอันนี้คือ
ในการสแกนคนครับทีนี้เรามาว่ากันถึงเซนต์ในการ สแกนผี
ครั้งแรกที่ที่นับได้ว่าเห็นเป็นตัวเป็นตนครั้งแรกเลย
โอ้โหหนูเห็นไกลมากหนูไปเจอนู่น อิตาลี
จริงหนูไปเจออิตาลีเลยผีฝรั่งงงเลย
ไม่ได้ห้อยกระเทียมไปละมั้งนางก็เลยมาเจอเลย
ก็คือว่าเหตุการณ์ก็คือว่าไปเที่ยวยุโรปครั้งแรก

ซึ่งเป็นทัวร์ที่คุณแม่สนิทสนมกลมเกลียวเลย

แล้วเวลาไปเที่ยวยุโรปครั้งแรกเนี่ยทริปส่วนมากจะเป็นอิตาลีฝรั่งเศสสวิต
อาจจะเป็นสามประเทศหลักที่จะอยู่ในลิสต์ของทัวร์อยู่แล้วว่าจะต้องไปสิ่งนี้
แล้ววันแรกไปก็คือลงที่โรมแล้วก็ไปที่โรงแรมเลย
ซึ่งโรงแรมแห่งเนี้ยก็คือ คือแบบ
คือเหมือนในการ์ตูนเลยคือเหมือนเป็นวังเลยครับ
แล้วก็เปิดเข้าไปเป็นเป็นประตูสูงสูงรถบัตรผ่านเข้าไปแล้วก็จะเป็นเหมือนแบบ
ก็จริง แต่มันไม่น่าอยู่เลยอะพี่แจ๊คมันจะมี moment ที่แบบ มัน มันสวยมากเลยแต่มันมันเศร้าอะมันไปแล้วมันรู้สึก หม่นหม่นหม่นหมองไม่ลดมันมันพลังงานไม่ลดอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วพอไปถึงปุ๊บก็แจกคีกงคีย์การ์ดเข้าไปบรรยากาศคือก่อนจะเดินเข้าไปห้องอะก็จะเป็นพรมแดงลาดยาวไปเลยเป็นพรมแดงลาดอืมอึมครึม อืมอืมอืมอืมอืม อืมอืมยาว

ขึ้นไปชั้นลอยซึ่งชั้นลอยเนี่ยสามารถ
มีเขาเรียกอะไรมีที่กั้นแล้วก็สามารถชะโงกมาตรงเตียงข้างล่างได้
หนูก็งงว่าทำไมมันทำไมมันถึงทำไมมันถึงแปลนมันแปลกมาก
นึกออกป่ะหนูก็เลยแบบโอเคก็ไม่เป็นไรหนูก็ไปนอนข้างบน
เพราะพ่อกับแม่จะนอนข้างล่างเขาอาจจะสวีวี่วีสวีทเสวิร์ดกัน

ไปยุโรปอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเวลามันน่าจะเร็วกว่าปะ
เร็วกว่าเนาะใช่ไหมครับ ยุโรป ไม่แน่ใจ
ช่วงนั้นเราก็มีแฟนมีอะไรอย่างนี้เราก็คุยกับแฟนแล้วก็ทะเลาะกัน
แล้วในห้องไม่มีไม่มีอินเตอร์เน็ต
มีอะไรต่างก็เลยต้องมานั่งเล่นที่ล็อบบี้

ก็จะง่วงแหละไม่ง่วงแหละคือก็จะเหมือนแบบทำหน้าที่ไปขำอะ
ก็คือมันคือเวลานอนของเขาอะไรเงี้ยแต่เราตาตื่นมาก็ไปขอพระ
พาสเวิร์ดก็ไปนั่งเล่น เล่นก็ง้อเธอเป็นไงบ้างนั่นนั่นนั่นนั่นง้อไปสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงง้อ
ง้อง้อสักพัก หนูเริ่มจะร้องไห้เพราะว่ามันไม่คุยกับหนูแล้ว
หนูก็ได้ยินเสียงเหมือนแบบรองเท้าแบบดังแบบตึก ตึก ตึกแบบ คนเดิน
ใช่เป็นฟิลเหมือนคนเดินหนูก็หันไปอีนั่นก็ เหมือนจะหลับอยู่อะ
มีคนที่อยู่ฟรอนต์อะหลับหนูก็อ้าวแล้วมีใครอีกวะก็หันไปก็ไม่ได้มีใคร

รู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็มาทำเพื่อความเป็นสิริมงคลอะไรอย่างเงี้ยก็เดินเดินเดินเดินเดินมาเสร็จปุ๊บ หลวงพ่อกวักมืออย่างเงี้ย หนูก็เดินเข้าไป
ว่าไงครับหลวงพ่ออะไรเงี้ยนมัสการนั่นนี่อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เราก็เด็ก ใครตามมา เขาพูดอย่างเงี้ยหนูก็ใครอะใครตามมาก็แม่ ไงครับไม่ใช่ เหมือนไม่ใช่คนไทย หนูก็แบบขนลุกเลยอะเพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางที่หอเป็นอิสลาม พี่แจ๊ค หนูขนลุโอ้ยอืม อืม เออเออกแล้วแบบ คืออะไร
เป็นชาติไหนอยู่ยังไงต้องยังไงครับ ไม่ใช่คนไทยแน่ๆแบบผิวคล้ำๆไม่ใช่คนไทยแน่ๆไป ทำอะไรมา ก็คิดสลาตะทำอะไรมา ก็ติ้งขึ้นมาเล่าเหตุการณ์นี้ให้เขาฟัง ที่เจอ เขาก็บอกว่า มา เขาก็ทำอะไรไม่รู้พิธีใส่ อืม อืม ครับ
คือฝันว่าว่าเห็นรูเมทคนนึงกำลังยืนอยู่ที่อยู่ที่ตู้ของหนูแล้วหันมาแล้วก็แสยะยิ้มแล้วภาพก็ ตัดไป แล้วหลังจากนั้นหนูไม่เจออะไรอีกเลย เหมือนเขามาบอกไม่รู้หนูว่าเขาน่าจะมาบอกว่าเออขอบคุณแบบอืม อืม อืม
กูพอใจในสิ่งที่มึงทำให้กูละหรือเราก็พ
ยายามบอกเขาตลอดว่า ใช่เราไม่ได้ตั้งใจคือเราไม่ได้เราไม่ได้รู้สึกว่า อย่างน้อยเราก็รู้จักสำนึกผิดขอโทษ
เราจะไปรบกวนใครแต่แค่ตอนนั้นเราเรามีความ มีความปรี๊ดมีความทะเลาะกัน แล้วมันก็เลยผ่านทุกอย่างไปแล้วก็ไม่ได้ คือคิดในใจว่ากูไม่กลัวกูไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เพราะว่า กูโมโหคือ
มันเป็นแบบนั้นนะครับเด็กเลือดร้อนอะแต่สุดท้ายแล้วพอหลังจากนั้นหนูไม่ไม่ไม่กล้าที่จะเสียงดังอีกเลยที่นั่นเพราะว่า ไม่เจออะไรอีกเลยครับ ปกติทั่วไปปกติสุขทั่วไปครับใช่ มหาลัย แล้วก็ไม่เจออะไรอีกเลย ก็อยู่ได้ปกติสบายนี่คือในส่วนของ ส่วนมากข้างนอก
เจอ อันนั้นคือในมหาวิทยาลัยคือเจอในหอเรื่องแรก ครับ อีกเรื่องหนึ่งหาได้ไหม อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยคือปีสองมาอยู่กรุงเทพละแต่หนูจะต้องไปดูน้องคือ
จะมีกิจกรรมที่เขาเรียกว่าอัตลักษณ์ก็คือรวมทุกคณะมีการ แบบว่าเหมือนให้น้องแบบทำกิจกรรมรวมกันทุกๆคณะ หนูก็โดนแล้วตอนปีหนึ่งหนูก็โดนแล้วเหมือนแบบ เหมือนเพื่อนหนูอะเป็นพวกโรคจิตที่ชอบแบบว่า ชอบจองอะไรที่ถูกถูกพี่แจ๊ค คือมันจะมีเพื่อนพวกนี้นะที่แบบถูกไว้ก่อนค่อยว่ากัน ซึ่งแล้วมันมันมอืม ครับ อืมอืมันก็ไม่ได้ ไกลจากมหาลัยเรามากก็คือเป็นรีสอร์ทรีสอร์ทหนึ่งที่ เป็นห้องห้องห้องแล้วก็เป็นเป็นแบบฟางๆแต่ว่าพอ ครับ

ก็จะอยู่บ้านใหญ่หนูก็ไปอยู่บ้านเล็กคือถัดไปอีกหลายๆซอย หนูก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วทุกครั้งที่หนูขึ้นเอ่อบนห้องอะ มันก็จะเหมือนแบบ ประตูในห้องนอนอะ มันจะปิดไม่สนิท มันจะคอยมันจะมีเสียงแบบตึกตึกตึกตึกหนูก็คิดว่าประตู ครับ อืม อืม

ครับ ใช่ใช่แบบนั้นที่เรารู้สึกว่าเราได้โชคสองชั้นที่ อาจจะมีพลังงานบางอย่างที่คอยเกื้อหนุนทำให้เรามีความ Lucky number อืม

เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่อยากดิวให้มันดูแบบ

ให้ว่าจังหวัดเนี้ยคือจังหวัดอันดับต้นๆที่ มีเรื่องเล่า ที่สุด พบเจอ ที่สุด แล้วคือวันนั้นมันคืออันเนี้ยหนูก็ไม่
คือหนูเป็นเจนสี่มันก็จะมีหนึ่ง สอง สามมาก่อนหน้านี้แหละ ก็จะมีการทำกิจกรรมที่นี่แหละ โรงแรมโรงแรมเนี้ยติดกับทางรถไฟตรงนั้นเลยแล้วก็มีเครื่องเล่นติดริมแพน้ำสวยงามมากมายเลยตรง นั้น มีที่เดียว ที่เดียวแหละ ก็จะจะรู้แหละก็รู้อยู่แล้ว อืม อืม อ่า อ่า อ่าอ่าอ่าอ่า เฮ้ยดีแล้วที่เราไม่ไม่ไม่ไม่ระบุจังหวัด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
คืนที่มันจะเป็นช่วงที่รุ่นพี่รุ่นน้องอะกำลังจะเปิดตารู้แล้วว่าใครเป็นคน buddy ใคร คนนี้เป็นคนดูแลใครอะไรเงี้ยเหมือนเซอร์ไพรส์กันอะไรเงี้ย แล้วหนูก็หลับตาอย่าง
กันมันเป็นสิ่งดีนะนี่นไม่พูดเงียบประมาณเกือบสี่สิบนาที แล้วเราอะมันสมาธิสั้นมันไบโพล่าอยู่แล้วมันคือไตรโพล่าที่แบบไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วหนูก็ลืมตาเลยสักพักหนูก็เห็นคนแบบ เฮ้ย
วานอนเลย อย่างนี้เลยสี่ข้างโบโบโบโบโบโบโบเลยอย่างนี้เลยคนหนึ่งหนูก็แบบการแสดงอะไรวะเนี่ยทำไมมีการแสดง นี้เกิดขึ้น นั่งเป็นวงกลม เนี่ยเลยไปนิดเดียวประมาณถัดไปสามสี่คนนะอยู่ประมาณตรงนั้น นี่อย่างนี้เลยโบโบโบโบโบโบอย่างนี้เลยนี่ก็แบบเกิดอะไรขึ้นกับ เฮ้ย อยู่ตรงไหนของที่เรา ครับ อุ้ย
นี้นี่คือนี่คือการแสดงทำการแสดงอะไรกันอยู่หรือทำสารแนโชว์หรืออะไรกันอยู่หนูคิดอย่างนี้แล้วหนูก็แบบ อะไรวะเนี่ยแล้วสักพักหนึ่งไม่เกินห้านาทีทุกคนบอกว่าให้
ออกไปจากสถานที่นี้ ครับ แล้วทุกคนก็วิ่งหนูก็วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งแล้วหนูก็ไปอยู่ในหนูก็ไปตั้งสติหนูก็ไปอยู่ในห้อง แล้วก็มีพี่คนนึงแล้วก็มีเพื่อนหนูคนนึงที่เป็นรุ่นพี่หมายถึงว่าประกวด

หนูจะมองโถสีส้มเลยว่าแบบ

เพราะหนูรู้สึกว่ามันน่ากลัวมากอะคือเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าอะไรเงี้ย แล้วความตลกคือไม่ถึงห้านาทีเหมือนกันทุกคนออกหมดเลยทั้งห้องฟูออกไปหมดเลย คนเดียว แล้วตื่นเช้ามา เหมือนนางก็คงโดนเรียกไปคุยแล้ว อะไรเงี้ยว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นมันทำอะไรคือบอก พวกพี่ได้ไหมเพราะว่า ตอนนี้ เราก็ต้องไปอืมอืม ทิ้งเขาไว้อยู่คนเดียวครับอืมอืมดีล
กับเทพยดาฟ้าดินว่าเราจะต้องขอโทษเขาไปในทิศทางไหน เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ความจริงทั้งหมดเนี่ยเราเราทำไม่ถูกแล้วเราไปเกิดอุบัติเหตุกลางทาง หรือมันมีคนเสียชีวิตขึ้นมา มันจะเดือดร้อนกันทุกคนเลยนะ นางก็เล่าให้ฟังว่าเออนางทำเพราะว่านางอยากชนะที่หนึ่งนางอยาก นั่นอยากนี่อยากโน่นคือนางอยากได้เงินล้านหนึ่งเพื่อไปทำนั่นครับ อืม อ่า ผมคิดอยู่ แล้วอืม

ไม่รู้อะครับแล้ว แล้วแล้วต่อเนื่องกันหลังจากวันนั้น หนูก็ไปตึกตึกหนึ่งเพื่อที่จะไปคุยในส่วนของ scope งานเกี่ยวกับพวกถ่ายโฆษณาโฆษณาของแบรนด์แบรนด์นั้นนะครับที่เราเป็น เอ็ม ซี แล้วก็จะมีรายการรายการหนึ่งเป็นรายการผี ให้ไปท้าประลอง ซึ่งหนูอะยังไม่ได้ไปหนูจะได้ไปต่อจากน้องคนนี้แหละแล้วน้องคนนี้ไปมาแล้ว น้องก็เล่าให้ฟังว่าเอืม ครับ ครับ ครับ อืม อืม ออหนูไปมาหนูไปที่เออสุสานโสเพณีจังหวัดจังหวัดหนึ่งจังหวั ดอะไรก็ไม่รู้ อ่า จังหวัดที่มีทางรถ
อย่างมันชัดชัดเจนแล้วมันมันรู้สึกว่า เออเนี่ยเป็นครั้งแรกที่หนูเห็นเป็นตัวเป็นตนคือที่นั่นอันนี้เลย แล้วอีกวันหนึ่งหนูก็ไปทำบุญให้เขาเหมือนปกติ ทั่วไปอาจจะมาอยากได้บุญอยากอะไรปรากฏตัวให้เห็นอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่า ถ้าไปจังหวัดเนี้ย สิบครั้งเจอไปเก้า อืม อืม
เยอะเลย ใช่พี่แจ๊คแล้วแบบแล้วมันจะ
มีพี่คนนึงที่เคยบอกหนูนะว่า ถ้าไปจังหวัดจังหวัดเนี้ย ห้ามใส่ชุด กิโมโนชุดญี่ปุ่น ห้ามใส่ เพราะว่าถ้าใส่ปุ๊บเนี่ย อาจจะมีอะไรแอบแฝงบ้างคือมันมีพี่หนูคนนึงที่ อืม อืม
เขาไปจัดทริปเกี่ยวกับพวกเอ่อ outing และเป็นธีมญี่ปุ่น ผู้หญิงทุกคนใส่กิโมโนหมด แล้วก็อยู่ๆเป็นเป็นแบบเป็นชะนีล้วนอะ ครับ อืม
ก็มีทหารญี่ปุ่นเข้ามาเองโดยไม่มีไม่รู้ว่าเป็นใคร หมายถึงว่าเห็นอะ ว่า อ้าวเป็นปาร์ เข้ามาใน อ่า อ่า
ที่มีแต่ชุดกิโมโนของญี่ปุ่นไม่ใช่หรอ
มาจากไหน อะไรอย่างเงี้ยคือคือเป็นความเชื่อว่าว่าที่นั่นคนญี่ปุ่นเสียชีวิต เยอะ ตอนสร้าง รถไฟใช่ไหมครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้อย่าจัดธีมอะไรที่มันเกี่ยวกับญี่ปุ่น เออ อะใช่ ใช่ใช่อืม ใช่
จะเป็นการป้องกันได้อย่างดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็ยังไม่หนูยังไม่เคยนะแต่หมายถึงว่าพี่เขาเล่าให้ฟังหนูก็อ๋อโอเคจะได้รู้ไว้ เพราะว่าส่วนมากหลาย ๆ คนที่

เหมือนทุกอนูจริงๆอะ คือมัน คือจิตต้องแข็งนิดนึงคือถ้าแต่ใครไม่เห็นก็ไม่เห็นเลยนะครับก็ ก็ก็มีหลายแบบแต่ว่าอีนี่ชอบชอบเซนชอบอะไรก็ไม่รู้งงๆวะหนู หนูพยายามจะไม่ ยอมรับ เดี๋ยวแล้วแหละก็ได้ อืมใช่อืมพอเรามีเซนส์ไง อืมไอ้จังหวัดเนี้ยโอเคมีมีเรื่องเล่าอันดับต้นๆละ

ขอคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์ทั้งหลายนั่นนี่โน่นช่วยปกปักรักษาพวกเราเราขอแค่มานอน หนูว่าเพราะว่าเป็นเพราะว่าเราอะเหนื่อยกับการเดินทางมากๆอืม
แล้วไม่ได้ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง หนูคิดว่าเรื่องนั้นเพราะว่าปกติแม่จะไหว้ตลอด ทุกคนจะเป็นคนไหว้เจ้าที่เจ้าทางตลอด แต่วันนั้นไม่มีใครไหว้เพราะว่า นั่งรถตู้กันมาก็เหนื่อย ทิ้งกระเป๋าก็เล่นเล่นเล่นกันลานก็หลับกันไปอะไรอย่างเงี้ย เรื่องนี้ไม่เห็น
ผีแต่ทำไมมันน่ากลัวจังวะ มันน่ากลัวมากพี่แจ๊คคือ

เขียนว่าบ้านนี้ปลูกมาแปดสิบปีแล้วก็บ้านอะไรวะเดินแล้วแล้วแล้วเข้าไปข้างใน ฝั่งฝั่งนี้เป็นบ้านไม้ฝั่งนี้เป็นลานพวกแบบทิ้งขยะที่คนเอามาทิ้งขยะกันแล้วก็ไม่มีร้านไหนที่เป็นค็อกเทลได้อะพี่แจ๊ค ซึ่งใน map บอกว่าถึงแล้ว แต่หนูก็แบบทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยวะสุดท้ายแล้วคเออ เออ็อกเทลก็คือเลยไปอีกนิดนึงซึ่งเป็นทางเล็กๆรถเข้าไม่ได้ต้องเดินเข้าไปแ ต่ มันบอกว่าถึง เอ อ
แล้วหนูก็มองหามันไม่มีคือมันไม่มีอะไรที่มันเป็นค็อกเทลได้เลยแต่ก่อนจะไปถึงค็อกเทลมีสาร
หนึ่งอยู่ตรงนี้ ก่อนจะถึงค็อกเทล ก็ไม่ได้อะไรจบไปหนูก็ไป เหมือนจะไม่ได้ไปร้านนั้นด้วยเพราะว่าเพราะว่าเหมือนเราหมด feel แล้วว่าเรารู้สึกว่าแบบแล้วหนูก็บอกแล้วมึงออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดเพราะว่ากูขนลุกละกูปวดกูปวดอึละมันมาละ ครับ ครับ อืม
ทุกคนเขาจะแบบจริงเหรอมึงปวดอึเองหรือเปล่ามึงไม่ได้มีอะไรหรือเปล่าเพื่อนก็ยังไม่เชื่อออก ทุกคนก็ออกแล้วก็ไปกินที่อื่น แล้วหนูก็นอนกับน้องอีกคนนึง หลังจากกินค็อกเทลร้านอื่นเสร็จกลับมานอนที่ อืม
บ้านหลับไปสักแป๊บหนึ่งอีนั่นก็สะดุ้งปึ้ง นี่ถามเป็นอะไรฉันฝันว่า ฉันฝันเห็นยายแก่ๆ อยู่ตรงหน้าเรือนแปดศูนย์เมื่อกี้ที่เรา ไปกันน่ะ นี่แบบหา แล้วหนูก็บอกว่าเออ เมื่อกี้กูก็ฝันเหมือนกันว่าเขากวักมือ เหมือน กัน คือหนูก็แบบคอืมอืมอืม อืม เราก็ฝันเหรอ ป้าือมันตกใจแล้วมัน shot feel มันแบบ ฮะคืออะไรอะเราไปแป๊บเดียวเองนะไม่ถึงห้านาทีด้วยแล้วหนูก็บอกให้กลับเลยเขาก็

เป็นแบบนี้แต่ของมันนะคือเหมือนแบบ เหมือนเห็นว่าคุณยายยืนอยู่อยู่แล้วมองแค่นั้น อีกวันหนึ่งก็ขึ้นวัดดอยคำเลยอุ้ยวัดดอยคำมีที่ไหน บ้างเนี่ย วัดเลยหนูก็ขึ้นวัดเลยหนูขึ้นวัดเลยหนูแบบหนูก็อุทิศเลยว่า สิ่งไหนที่หนูทำไม่ดีหรืออะไรหนูขอโทษด้วยนะคือ คือมาให้เห็นเอ้ ย ไม่ เป็นไรเราดูดเสียงได้ อ่า ทั้งคู่เลยอะ เลยแล้วหนู เหมือนเรา
ช็อตฟิลยายแกเหมือนกันนะคือเรากำลังจะเข้าไปแล้วอะ แล้วสมมุติว่าถ้าวันนั้นนนกับเพื่อนเข้าไปไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ ใช่
เราก็พยายามบอกเขาตลอดว่า
อยากที่จะไปทำบุญอะหมายถึงว่าหนูแค่รู้สึกว่า เออเหมือน เหมือนเขาไปขอเราไม่ไม่น่ารักอะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนถ้า สมมติคนที่อยากจะมาให้เราอย่างเงี้ยคือบางที คือ คือก็รู้แหละว่าต้องการอะไรแต่เขาคงพูดไม่ได้ใช่ไหมคะพี่แจ๊ค แต่แค่รู้สึกว่า อย่างนี้มันมันน่ากลัวคือบางทีมามากวักมืออะไรอย่างเงี้ยมัน เไม่อยากให้ อืมอืมอืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่อ่าอ่า คือ นี้มันต้องลิงก์ไปตามเรื่องเล่าก่อนคือเท่าที่ฟังเรื่องเล่ามานะครับผมก็เลย ราไม่รู้ความต้องการเขาอะ

เราอะไรเงี้ยแต่อย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่ามัน อย่างที่พี่แจ็คพูดก็อาจจะถูกต้องแต่ว่า เขาก็เลือกไม่ได้หรอก แต่ก็ดีอย่าง ใช่ดีอย่างนึงคือผมว่าไม่ใช่ที่จะเจออะไรปุ๊บก็จะไปให้เขาอย่างเดียวบางคนมีเรื่องเล่าเยอะนะให้เขาแล้วแล้วอยู่ๆเราไม่ให้อะโกรธ ใช่ ใช่ใช่ใช่มันมีมันมีช็อตหนึ่งที่มันมีอันนี้อันนี้อันนี้อันนี้เล่าเป็นเป็นแบบเป็นกิมมิคนิดนึงคือหนูชอบไปวิ่ง
หมู่บ้านหนู ครับ แล้วแล้วมันมีช่วงหนึ่งที่แบบเราไม่ค่อยมีงานหมายถึงว่า เราไม่มีงานทำไม่มีงานเป็นหลักเป็นแหล่งของเราอะอะไรเงี้ยครับหนูก็วิ่งวิ่งอยู่หนูก็
ลึกถึงแบบ เออเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ตรงนี้แบบเออแบบ เออช่วยช่วยหนูหน่อยได้ไหมหนูอยากแบบมีงานแบบหนูอยากให้งานงานเนี้ยที่หนูกำลังจะไปทำหรืออะไรเนี่ยให้มันดีแล้วงานงานเนี้ยที่หนูไปทำอะ ก็คือผลกระแสตอบรับคือดีมาก คนดูเป็นล้าน สองล้านวิวอะไรครับ ครับอืม

หลักเป็นแหล่งดีกว่า ดีกว่า ก็หลังจากนั้นก็ไม่ทำแล้ว เพราะว่าเราแค่รู้สึกว่าจิต เราแค่รู้สึกว่าเออเราแค่อยากให้แค่นั้นเองแต่คนรับมันอาจจะรอเยอะมากอย่างที่พี่แจ๊คพูดนั่นแหละ ถูกบางทีอาจจะอยู่เป็น
ก็ไม่รู้ไง เออ อย่าไปทำอย่างนั้นนี่ก็บอกบอกไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าเฮ้ยอย่าไปทำอะไรอย่างนั้นอย่าอย่าอย่าหว่าน สมมติไปที่ไหนที่หนึ่งเจ้าป่าก็จริงก็จริง ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วครับไม่ทำแล้ว อย่าใช่จริง
เขาหรือว่าอะไรที่อยู่ที่นี่ขอนู่นนี่นั่นด้วยเดี๋ยวจะให้ แล้วถ้าเกิดมันได้ขึ้นมาแล้วเราทำแล้วเกิดไม่พอมันก็กลาย
เป็นความความวุ่นวายใจของเราอีก เออ จริง และอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ล่าสุดที่ไปถ้ำนาคามา แล้วช่วงไปถ้ำนาคีเนี่ย ทุกอย่างปกติ แล้วอีกวันหนึ่งจะขึ้นถ้ำนาคาหนู ปวดท้องหนักมากปวดแบบถึงขั้นต้องไปสถานอนามัยเพื่อฉีดยา ปวดแบบ อ่า อืม อืม

เราระลึกถึงองค์องค์องค์ปู่ย่าพ่อนาคาแม่นาคีเพราะเราเคยไปอันนี้คือรอบสอง คือถ้าสมมติมันหายอยากขึ้นไปหาจริงๆเพราะว่าเรา ตั้งใจแล้ว ว่าเราอยาก ว่าเราอยากมา หา แล้วแบบพอฉีดยาไปเสร็จปุ๊บแล้วพยาบาลบอกว่าฉีดยาเนี่ยมีเอฟเฟกต์นะครับ ครับ อืมอุ้ย ขนลุก อืม อืมอืม

อีกเรื่องหนึ่งนะคะได้มั้ย
อีกเรื่องหนึ่งคือปี๒มาอยู่กรุงเทพฯละ

หนูอะรู้สึกว่าการมูของหนูมันคือความสบายใจ คือไม่ ได้ไปคาดหวังเลยว่าอู้จะต้องได้ตามนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือแค่รู้สึกว่า คือบางทีที่เราไม่สบายใจอะหนูแค่มา recheck กับตัวเอง หรือสวดมนต์หรือนั่งสมาธิหรือทำอะไรที่มันรู้สึกว่ามันอยู่กับตัวเองจริงๆอะ คือมันได้กับตัวเอง เฉยๆครับไม่ได้รู้สึกว่าอู้จะต้องดังจะอืมอืม อืมอืมครับ ครับ ต้องโดดเด่นจะต้องนั่นคือจะไม่ได้คิดแบบนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าคนเราดังได้ก็ไม่ดังได้ คน เราขึ้นมาก็ลงได้ ครับ อืม

คือไม่ทำเลยแต่พอไปทำปุ๊บ

ชิงช้าสวรรค์ก็ยังหมุนทุกอย่าง ว่า ดับ ดับแค่ตรงนั้นอะแล้ว หนูก็แบบทำยังไงดีวะคืออะไรอะแล้วสักพักหนึ่งมันก็เหมือนแบบ มันก็รู้สึกว่ามันไม่ดีแล้วพี่แจ๊คคือมันแปลกแล้วอะมัน ไม่น่าจะใช่เพราะว่าถ้าจะดับมันถ้าจะดับทั้งจังหวัดจังหวัดไม่ได้ใหญ่อะก็น่าจะ ต้องดับทั้งหมดอะไม่มีอะไรดับเลย หนูก็เลยยกมือแล้วหนูก็สวดเอา อา อา ครับครับ ครับอืมอืม ๆ อืม ออพระมหาจักรพรรดิชินบัญชรหนูสวดทุกอย่างที่หนูจำได้อะหนูก็ อืม

เราทำว่าเออมึงทำดีแล้วอะมึงไม่ได้ไปเบียดเบียนเขาถ้าเขาจะมาขอเนี่ยมึงแค่บอกว่าถ้าจะมาขอดีๆเดี๋ยวทำให้ อะไรอย่างเงี้ยคือมันจบมันจะไม่ต้องมานั่งแบบว่า อย่างเงี้ยคือ ไม่เคยเป็นแบบนั้นเลยครับ อืมใช่ ครับ อืม อืมอืม อืม โอ้โหนี่เท่าที่เที่ยวที่คุยกับกับนนท์มานะคือผมอะไม่ไม่เคยรู้จักน้องมาก่อนแต่วันนี้ที่ที่ได้คุยกับน้องสังเกตเห็นอะไรบางอย่างว่านนท์เป็นคนที่น่า
มาก จริงๆนนท์เป็นคนที่ที่ที่น่ารักที่จริงใจ มีหน้าถึงถึงครองใจแฟนๆคลับของนนท์ได้แบบมหาศาลมากๆเพราะเพราะนนท์เป็นคนน่ารักจริงๆแล้วก็สิ่งที่นนท์คิดสิ่งที่นนท์ทำอะ ผมว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่มันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนและมันเป็นตัวอย่างที่ดี เรื่อุ้ยจริงเหรอ ใช่ องของการทำบุญเรื่องของการอุทิศส่วนกุศล
หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันมันเป็นทางสายขาวทางแห่งความสบายใจ ผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีกับคนช่วงอายุแบบเนี้ยยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย ยังมี อนาคตอีกไกล อีก ไกล เออนะอุ้ย ยังเป็นวัยรุ่น โอเค ครับ แล้วแล้วแล้วหลาย ๆ เรื่องเช่นแบบเกี่ยวกับการดูดวงอะไรอย่างเงี้ยครับ หมอดูจะติดต่อหนูมาให้รีวิว เยอะมากแบบ หนูก็จะบอกก่อนว่า ถ้าไม่แม่นขออนุญาตคืนเงินมา อืม อืม อืม
ว่าหนูขอ จ่ายตังค์ให้นะ เพราะว่าหนูไม่อยากไปเล่นกับสิ่งตรงนี้ เพราะว่าคนที่เขาจะดูดวงเขาเขาจะต้องมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจใช่ไหมคะพี่แจ๊ค คือเราไม่อยากมาโกหกว่าอุ้ยคนนี้แม่นเรารับเงินมา แล้วไงอะคือ คือหนูจะเป็นคนที่แบบอ่า อ่า อืม ไม่ได้ไม่ได้
แม่นถ้าสมมติว่าหมอดูที่หนูชอบคือหนูไม่ต้องพูดอะไรเลยเขาจะพูดเป็นแบบนี้นี้นี้นี้นี้นี้นี้นี้นี้แล้วมันเจอพบเจอสิ่งนี้นี้นี้นี้มาหรือเคยเป็นแบบนี้นี้นี้มาอย่างเงี้ยหนูจะเชื่อเพราะ ถ้าคนไหนถามเนี่ยแสดงว่าใช้จิตวิทยาแล้วเริ่มใช้จิตวิทยาแล้ว พี่ว่าน่าจะหรือจะเป็น แบบ คิด ว่าคิดว่าเป็นแบบนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ย หนูรู้เพราะหนูดูเยอะมาก แล้วสุดท้ายแล้วว่าคนที่ อ่าอ่า อ่าเขาจะพูดกว้างๆ อ่าอ่าอืมครับ
เขาเอาไปดูตามเราเขาจะผิดหวังเพราะว่าบางทีเขาเสียเงินบางทีมันไม่ใช่คือบางคนเงินหนึ่งร้อยบาทมันไม่เท่ากันคนบางคนหนึ่งร้อยบาทแม่งทำอะไรได้เยอะมาก ใช่บางคนหนึ่งร้อยบาทเออเอาไปดิหรืออะไรเงี้ยไม่ได้แพงเลยแต่เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราอยากจะบอกสิ่งเนี้ยไม่ว่าจะเป็นการมูการดูดวงหรืออะไรก็ตามแต่หนูต้อง confirm กับตัวเองก่อนว่าแม่นมูลค่าไม่เท่ากัน ถึงจะมาพูดคือเงินเยอะขนาดไหนอะคนติดต่อมาให้แบบหลักหลายแสนอะก็ไม่รับเพราะว่าสุดท้ายแล้วได้หลายแสนมาแต่เราเรา
เหมือนไปโกหกคนมันก็ได้แค่นั้นแต่ว่า ถ้าเราช่วยคนด้วยบางบางทีแบบอย่างหมอดูบางคนที่เขาไม่เก็บเงินเขาบอกหนูว่าฝากบอกหน่อยนะว่าใครเดือดร้อนให้มาหา ฝากเป็นกระบอกเสียงหน่อย ใช่ อืม
แล้วคนก็ไปหาบางคนที่แบบคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตต้องมานั่งขายของคนเดียว หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกวิธีแก้ว่าลองไปทำแบบนี้แบบนั้นดู น้องก็มีชีวิตที่มันดีขึ้น เราก็เหมือนเป็นกระบอกเสียง
แล้วก็ลำลำลำลำลำลำลำไปเรื่อยลำไปเรื่อย

พิมพ์ดาวอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็น comedy ตลกตลกก็ เหมือนแบบว่าเหมือนไปตามข่าวสมมติว่าข่าวฆาตกรรมหนูก็ไปบุกเลยว่าฆาตกรรมยังไงไปรู้ถึง ก้นบึ้งคือเป็นข่าวที่เกิดขึ้นจริง แล้วมาทำเป็นซีรีส์เพื่อให้ทุกคนได้ได้ชมกันว่าวิธีการของนักข่าว ครับอา อา
ทำกันยังหนูเล่นเป็นนักข่าวสนุกมากถ่ายจบแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีเอ่อซีรีส์อีกสองสามเรื่องแล้วก็เดี๋ยวจะมีหนัง เป็นหนังผี พี่แจ๊ค ใช่แล้วแล้วแล้วจะบอกว่าหลังๆ พอเราทำบุญเยอะพอเรารู้สึกว่าเราเรามีสติหรือเราเรารู้สึกว่าเรา happy กับ นี่ มา มาสายนี้แล้วอะ
งานที่เราทำอะเวลาหนูพูดอะไรอะมักจะเกิดขึ้นจริงพี่แจ๊คคืออันนี้แปลกมากคือมีวันหนึ่งหนูถ่ายแก๊งป่วนนี่แหละหนูถ่ายเสร็จปุ๊บหนูก็บอกนิ้มบอกว่า นิ้มกูอยากเล่นหนังผี
กูเป็นคนชอบดูหนังผีแต่กลัวผีแต่อยากเล่นหนังผีไม่รู้ไปเลยกูอยากเล่นน่ะ สี่วันหนังผีเรื่องนี้ติดต่อมา ใช่และอีกวันหนึ่งหลังจากที่หนังผีติดต่อมาขับรถเหมือนเดิมเสร็จงาน ติดต่อมาเลยเหรอ
คุยกันก็เราเวลาคุยงานเราเราเวลาขับรถเสร็จปุ๊บเราจะอัปเดตกับกับนิ้มตลอดว่าเฮ้ยวันนี้กูทำอะไรผิดไหมหรือกูไปทำอะไรให้ใครไม่พอใจมึงบอกกูหมดเลยนะมึงต้องพูดกับกูนะเพราะมึงคือผู้จัดการกูต้องพูดพูดพูดพูดมันก็จะพูดพูดพูดพูดนี่ก็บอกว่าเออกูดูเรื่องแคนนะชอบพี่แอนทองมากเลยพี่แอนเขาเก่งมากเลยเนาะอยากร่วมงานกับเขา ไม่ถึงอาทิตย์
หนูทุกไปถ่ายงานกับพี่แอนมา เฮ้ย พี่แอนทองประสม เออ แล้วก็แบบอะไรแบบเนี้ยเป็นบ่อยมากพี่แจ๊คแล้วเหมือนแบบก่อนหน้านี้ไปออกรายการมา ซึ่งเราก็ทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์

สองเรื่องแล้วหนูถ่ายจบไปเรื่องนึงแล้วเหลืออีกเรื่องนึง แล้วก็มี อ่า ทำไมวันนั้นไม่ฝากไปฝากตามติดตามซีรีส์สักสิบเรื่องที่จะ พี่แจ๊คขอนอนก่อน สองเรื่องเลยแล้วก็มีเข้ามาเราก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณมากที่แบบว่าเขาให้โอกาสเราเราก็ทำให้เต็มที่ก็ฝากซีรีส์แล้วก็ฝากช่อง TikTok อินทนนท์เฮาส์อินทนนท์สองสี่หกแล้วก็รายการต่างๆที่ไปแจมก็ search ว่านนท์อินทนนท์ก็ก็น่าจะเห็นผลงานสนุกสนานกันอะไรเงี้ยก็อยากจะแบบให้ทุกคน ดูแล้วก็เอ็นดูเรา
เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำให้ทุกคนมีความสุขจริง ๆ ที่หนูทำมา point หลักเลยอะบางวันหนูก็เหนื่อยมากๆ หนูรู้สึกว่าหนูท้อแท้มากกับชีวิตหมายถึงว่า คือคนมาเสพ positive จากเราเยอะ แต่ว่าเราอะต้องการจะให้แต่ว่าบางทีอะหนูรู้สึกว่า สิ่งที่เขา

ว่าเราเหมือนเป็น positive ให้เขาเนี่ยแค่นี้หนูมีแรงโคตรๆเลยหนูหนูก็ทำคลิปของหนูไปเรื่อยไปเปื่อยด่านั่นด่านี่สนุกสนานไป เรารู้สึกว่าเนี่ยเราอยากให้ทุกคนที่รู้สึกว่า negative อยู่อยากให้มาเสพก็มาเสพกับเราได้เลย เราพร้อมที่จะให้เขามีความสุขในแบบของเรานะครับไม่ได้แบบว่า เพราะอะไรรู้ไหมนนท์เพราะนนท์เป็นคนน่ารัก คนที่ดูนนท์อะเขาจะมีความสุข เขาจะมีความสุขในสิ่งที่นนท์เป็น ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ที่ ให้เกียรติ ขอบพระคุณ ครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติส ถานี ผีดุ โอ้ขอบพระคุณเดี๋ยวตามกลับไป subscribe บ้าง นะฮะ ขอบพระคุณมากๆเลยครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมไว้เหมือนเดิมสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นสยองขวัญสั่นประสาทเรื่องที่เกิดกับตัวเองหรือว่าเรื่องที่ไปได้ยินได้ฟังมาอย่าเก็บไว้คนเดีหนูก็ติดตามพี่แจ็คตลอดนะ ติดตาม ตลอดครับ subscribe แล้วนะครับsubscribe แล้วด้วยนะของพี่ ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับยวนะครับส่ง
ที่ โกสเตชัน ดอท ไทยรัฐ แอท จีเมล ดอท คอม นะครับและเหมือนเดิมครับวันศุกร์เราก็จะกลับมาเจอมาเจอกันใหม่สี่ทุ่มโดยประมาณครับที่ YouTube ไทยรัฐของเราที่นี่อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้
สถานีผีดุของเราส่วนแขกรับเชิญของเราสัปดาห์หน้าจะเป็นใครต้องคอยติดตามกันให้ดีเหมือนเดิมสำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาครับส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอเจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครบขัอบพระคุณ นะครับนนท์ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครั บพี่แจ็ค สวัสดีครับขอบคุณครับรับชมเรื่องราวผีโคตรดุกับรายการสถานีผีดุใน เพลย์ลิสต์นี้คลิกเพื่อ
รับชมกันได้เลยครับ